นักสู้จากอิหร่านก็คืออาเมียอาลีอักบารีนะครับประเดิมศึกวันแชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ฟาดหมัดจังๆเหมือนกัน
ทำเอาหนุ่มเกาหลีอย่างคังจีวอนเนี่ยไปไม่เป็นแล้วก็เลือดอาบอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันครับ
แต่กลายเป็นว่าคังจีวอนนะครับที่มาได้จังหวะสวนหมัดครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งได้จังหวะที่เจ้าตัวเนี่ย
จังหวะแล้วสวนหมัดใส่นักสู้จากอิหร่านล้มลงไปเต็มกรามเลยนะครับ
จังหวะนี้แล้วก็กรรมการยุติการแข่งขันทันทีนะครับ

นักสู้จากเกาหลีเป็นฝ่ายชนะไปครับในไฟล์นี้
ต่อกันด้วยอีกหนึ่งคู่ยักษ์ใหญ่ครับนักสู้จากบราซิลอย่างอเล็กซานเดรมาชาโด
จากรัสเซียอย่างอนาโตลีมาลิคินครับ ยกแรกเนี่ย
ทั้งคู่เปิดฉากแลกหมัดกันทันทีนะครับอเล็กซานเดรก็พยายามหาจังหวะเท
อีกฝ่ายครับแต่กลายเป็นมาถูกคุมเกมจากทางด้านหลังซะเองนะครับ
ก่อนที่อาณาโตลี่จะใช้น้ำหนักกว่าร้อยโลเนี่ย
กดทับจากด้านบนแล้วก็ล็อกแขนขา สุดท้ายเนี่ยก็มีการใช้มือทุบหมัดเนี่ยครับ
ทุบหมัดใส่หน้านักสู้จากบราซิลนะครับจนทำให้สุดท้ายแล้วกรรมการยุติการแข่งขันลงในที่สุดครับ
เก็บชัยชนะไปได้นะครับ